ตำรวจสภปากเกร็ดช่วงนี้ไม่ค่อยได้พักกันเลยนะคะ
เพราะว่ามีรายงานวัยรุ่นก่อกวนวัยรุ่นยิงกันวัยรุ่นปลาระเบิดกันไม่เว้นแต่ละวัน
นี่ล่าสุดนะคะตำรวจนี่ต้องไปแกะรอยล่าตัวแก๊งวัยรุ่นที่ปาระเบิดขวดปาระเบิดปิงปองใส่บ้านคู่อริ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้หมดเลยค่ะ
นี่ค่ะเห็นพฤติการชัดเจนเลยเนี่ยขี่รถกันมาเนี่ยสี่ห้าคันนะคะมากันประมาณเจ็ดคนได้ค่ะ
ทุ่มยังหัวค่ำอยู่เลยนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมาจอดเบิ้ลเครื่องเสียงดังลั่นเลย
ปลาเข้าไปสองครั้งแล้วก็ตามด้วยระเบิดปิงปองอีกหนึ่งลูก

พื้นถนนหน้าบ้านนี่ก็มีเศษขวดบรรจุน้ำมัน
ดัดแปลงเป็นระเบิดแตกระจายเกลื่อนพื้น
มีรอยขม่าวควันระเบิดปิงปอง

แต่ว่ารถกระบะที่จอดอยู่เนี่ยเสียหายเล็กน้อยค่ะ
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หลายคันขี่เข้ามาในซอย

แล้วมีเสียงวัยรุ่นตะโกนท้าทายบอกเอ้ยออกมาดิ

ทุกคนได้ยินหมดทุกอย่างแหละเพราะสองทุ่มยังไม่มีใครนอนหรอก

ตำรวจได้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ
เป็นคลิปภาพวงจรปิดอีกมุมนึง
เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุนี่แหละ

ขี่รถซ้อนท้ายกันมาผ่านหน้าบ้าน

แล้วก็มีวัยรุ่นสองคนเดินไปเดินมาสองสามคนนะคะ

ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นวันที่สิบพฤษภาคม

เหมือนมาเดินเหมือนดูลาดเหลาอะ
มองหามองซ้ายมองขวาอยู่เนี่ย
เย็นวันที่สิบมาดูลาดเหลาแล้วกลับค่ำวันที่สิบเอ็ด

พื้นที่เนี่ยเขาเปิดเป็นร้านรับทำประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะ
ก็เจอเจ้าของรถกระบะฟอร์ดสีขาวที่โดนสะเก็ดระเบิดนะคะ

ก็มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วปลาระเบิดเพลิง

สะเก็ดระเบิดก็กระเด็นมาถูกหน้ารถเขาด้วย
เขาบอกโอ๊ยไม่ปลอดภัยเลยไม่รู้จะอยู่กันยังไงดีล่ะแบบนี้ มีคนเขาลงในกลุ่มมันมันท้าทายกันอยู่อะแล้วมันปาระเบิดไปมันท้าทายกันอยู่ ก็น่าจะมี
ที่มีเรื่องกันอยู่อะ แบบมาเอาคืนหรือมาแก้แค้น ประมาณนั้นนะครับ เรื่องกันที่อื่นแล้วก็มาตามกันที่บ้านอะ ทีมข่าวสอบถามผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างให้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกลุ่มวัยรุ่น

ถ้าเป็นเยาวชนก็ต้องประสานผู้ปกครองให้มาทำประวัติ

แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นที่มีประวัติเดิมอยู่แล้ว